พฤติของสองสาวเธออัดคลิปคลิปหนึ่งลงในแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก
เธอสองคนขำแต่ชาวเน็ตบอกไม่ขำด้วย

ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนให้ดูคลิปสั้นนิดเดียวค่ะ
เธอเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นแล้วไปจอดในที่ห้ามจอด
ตำรวจเจอจับปรับปรับไปแปดสิบบาท
แล้วสักพักหนึ่งตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
คืนเงินให้เธอสี่สิบบาท
แล้วลักษณะที่เธอพูดในคลิปก็คือ
ตำรวจเห็นนมกูมั้งก็เลยเอาเงินมาคืน

มึงคือไม่คืนเงิน เออตำรวจโคราช เนาะ มึงไม่ขอตังค่า ใช่ ถามกู ว่ากินข้าวยัง

เฮ้ยจริงเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ ถ้า
ถ้าผมเป็นอยู่ในกลุ่มสองคนนี้ผมจะไม่โพสต์
เรื่องของเรื่องคืออะไรเรื่องของเรื่องคือทำผิดกฎจราจร
เรื่องของเรื่องทำผิดกฎจราจรเธอมาต่างถิ่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โคราชเธอมาจากต่างถิ่น
แล้วไปจอดในที่ห้ามจอดตำรวจเห็นมันเป็นความผิด

ปรับไปเป็นเงินแปดสิบบาทแล้วสักพักหนึ่ง

มอเตอร์ไซค์ตามมาเคาะกระจกคืนเงินให้เธอสี่สิบบาท

คือทำไมถึงได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นว่าตำรวจเอาเงินมาคืน

หน้าอย่างนี้นะ ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะ
ที่สำคัญคือลักษณะแบบนี้คือมันเหมือนดูหมินเจ้าพนักงานเลย

ถ้าเป็นผมผมไม่ตลกด้วยแล้วผมจะไม่โพสต์
เพราะว่าถ้าตำรวจเขาเอาเรื่องขึ้นมานะ
นี่แหละ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานครับ โดนอีกเลย ใช่แต่ว่า

บางคนก็บอกว่ามันเป็นการจัดฉากอัดคลิปให้ดูตลกหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขานำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับให้ข้อมูล
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าตำรวจจราจรโคราชแยกหัวเล
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมีเมตตาในการลดค่าปรับ
แต่พวกคุณกลับอัดคลิปบอกว่าเพราะเห็นนมเลยคืนเงินให้
มันใช่หรือเปล่าคำถามตัวใหญ่เลยนะคะ
หมินเกินไปไหมเพราะตำรวจเห็นใจว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่
ก็เลยลดค่าปรับให้แท้แต่กลายเป็นว่า
เพราะเห็นนมฉันใช่ไหมถึงคืนค่าปรับน่ะ